คุณผู้ชมครับมาดูเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่สงขลาหัดใหญ่

มีการเกิดระเบิดสองจุดบริเวณชายหาดแหลมซิมิลาที่จังหวัดสงขลา
ทำให้รูปปั้นหนังเงือกแล้วก็รูปปั้นหนูและแมว
ซึ่งห่างจากรูปปั้นนางเงือกซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชายหาดแหลมสมิลา

ตอนนี้เจ้าหน้าที่พบวัตถุระเบิดอีก หก จุดรวมเป็น แปด จุด
เพราะตลอดทั้งคืนที่ผ่านมามีการตรวจเข้มในพื้นที่เลย
โดยมีการระเบิดไปแล้ว สาม จุด
ส่วนระเบิดที่เหลือเจ้าหน้าที่ได้ทำลายแล้วด้วยนะครับ
เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะเข้มงวดในพื้นที่ของชายหาดแหลมสมิลา
หลังจากที่เหตุระเบิดเกิดขึ้นบริเวณดังกล่าวนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัด
โดยจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณรูปปั้นนางเงือกทองแล้วก็รูปปั้นหนูกับแมว

แรงระเบิดทำให้รูปปั้นได้รับความเสียหาย
โดยเฉพาะรูปปั้นนางเงือกส่วนหางขาดเสียหายไปนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ประดมกำลังเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เรื่องต้นไม่มีใครได้รับอันตรายจากเหตุครั้งนี้

ไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบระเบิดเพิ่มอีก หก จุด

คือจุดที่สามและสี่อยู่ห่างจากรูปปั้นหนูและแมวประมาณอีกสิบเมตร
โดยระเบิดซุกซ่อนไว้ในถังขยะ
แล้วก็อยู่ห่างกันประมาณห้าเมตร
เจ้าหน้าที่รีบยิงทำลายวัตถุเหล่านั้นเรียบร้อยนะครับ
ส่วนจุดที่ ห้า และจุดที่ หก ห่างจากรูปปั้นนางเงือกไปอีก สามสิบ เมตร

คือตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังทำลายวัตถุระเบิดอื่นได้ยินเสียงระเบิดดังอีกหนึ่งจุด
ก็คือจุดที่ห้าและหกนี่แหละครับ
ไปจุดที่เจ็ดและแปดห่างจากรูปปั้นนางเงือกไปอีกยี่สิบเมตร
เจ้าหน้าที่ก็รีบยิงทำลายระเบิดที่พบไปแล้วทั้งหมดครับ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานได้เข้าไปตรวจหาวัตถุพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
โดยระเบิดที่จุดรูปปั้นนางเงือกพบว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่อง
ประกอบไว้ในกล่องเหล็กวางบนส่วนหางของรูปปั้นเลยนะครับ
เบื้องต้นพบว่าวัตถุที่พบสอดคล้องกับการใช้ระเบิดของแนวร่วมก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ด้านของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่า
ขณะนี้กำลังดำเนินการติดตามตัวคนร้ายอยู่
โดยพลเอกพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ลงพื้นที่มาติดตามสถานการณ์ในวันนี้
ซึ่งส่วนตัวนะครับพลเอกประวิทย์บอกว่า
ว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์ในช่วงปีใหม่
ดังนั้นจึงขออย่าเพิ่งด่วนสรุป
ทั้งนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่วยงานด้านความมั่นคงไม่ได้รับแจ้งมาก่อน
ดังนั้นขอให้รอผลการตรวจสอบให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ